จะบอกว่าตั้งแต่รัฐบาลเขาออกกฎมาว่าห้ามรวมตัวกัน
ห้ามไปนั่งร้านอาหารอะไรแบบนี้นะคะ
แล้วยังไงล่ะก็ส่งผลต่อหลายอาชีพ

ตอนนี้ค่ะเริ่มจะเอาเท้าไก่หน้าผากแล้วคุณผู้ชมค่ะ
มันหนักจริงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณผู้ชมได้รับผลกระทบยังไงเดี๋ยวไปดูกันหน่อยแล้วกันนะคะ
นี่เขาออกกฎมาว่านี่จำกัดคนแค่ห้าคน
หรือว่าห้ามถ่ายในสถานที่ปิดนะคะ
แล้วก็แต่ก็เกินห้ามเกินยี่สิบคน
อะไรประมาณนี้ ถ้าเกินยี่สิบคนต้องขออนุญาต

พูดคุยกับผู้จัดชื่อดังพี่อ้อมพิยดาที่กำลังมีละคร
แค้นรักสลับชะตาโอ้กำลังดังเลยนะ
ตอนนี้ก็ลงจออยู่แล้วก็กำลังเตรียมทำละครเรื่องใหม่นะคะ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีมาตรการเข้มงวดสุดเลยนะ
ขณะที่พี่หนิงปณิตาเองคนนี้ก็เป็นผู้จัดอีกหนึ่งคนนะคะ
ก็บอกเลยว่าเออเธอเนี่ยเครียดมากเพราะต้องเลื่อนถ่ายละคร
เลื่อนแล้วก็เลื่อนอีกเลื่อนอยู่นั่นค่ะได้แต่เลื่อนนะคะ
ลำพังแค่ตัวเธอคนเดียวเนี่ยก็เป็นภาวะพวงและ
แอลกอฮอล์ทั้งวันทั้งคืน

เราทำอะไรก็แล้วแต่ให้ให้มันปลอดภัยที่สุดสำหรับส่วนรวม เรื่อง on air ก็ก็ก็ไม่ต้องไปคิดถึงมัน วันนี้ปลอดภัยที่สุดสำหรับส่วนรวมอันนี้คือสำคัญ ค่ะ

แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ

เปรย์ที่พ่นบริเวณแบบว่าตามรองเท้า
ตามอะไรที่เราไปเหยียบก่อนขึ้นรถอีกหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนเข้าบ้านก็จะมีตัวฆ่าเชื้อก่อนเข้าบ้านอีก
โชคดีนะคะต้องเรียกว่าโชคดี
คือตอนที่ถ่ายทำแค่รักสลับชะตาเนี่ย
ตอนช่วงสุดท้ายที่ถ่ายทำก็คือประมาณเดือนเมษา
ก็เรียกได้ว่าเข้มงวด กวดขันอย่างหนัก
อย่างที่มีเห็นภาพกันอยู่แล้วนะคะ
มาตรวจให้ทั้งกองเลยในการออกกองในช่วงนั้น
ซึ่งยังไม่ได้แบบเริ่มคลัสเตอร์เยอะเลยด้วยซ้ำ
ตอนนั้นก็เรียกว่ามาตรการต้องต้องละเอียดถี่ถ้วนมากด้วย
และนี่นะคะเขาบอกว่ามีอีกอันหนึ่งนะคะ
คุณพลอยชิดจันทร์ เขาบอกว่าเขามีวิธีแบบว่าแก้ไขค่ะ เล่นเองเลยสลับไปสลับมานะคะ นี่นะคะ อ๋อเหรอคะ ยังไงอะ
รับบททุกอย่างเลยกำกับเองเป็นบอสเองเป็นรอปภเองอะไรอย่างนี้
ก็ดีนะเล่นคนเดียวกำกับเองด้วยปลอดภัยดีด้วยนะคะ